มาปังกันต่อเลยดีกว่านะคะกับพระเอกลิเกชื่อดังคนนี้ค่ะ
พี่กุ้งสุธิราชค่ะเขาบอกว่าเขามีของดีของขลังที่จังหวัดชัยนาทบ้านเกิดเขาเอง

ต้องบอกว่าพี่กุ้งเป็นคนที่ปังมากนะคะงานละครงานคอนเสิร์ตงานโชว์แน่นมาก
ล่าสุดอย่างที่ทราบกันนะคะคว้าน้องวิน้องสาวของเขาเนี่ยแหละค่ะ
วิวิรดามาร้องเพลงคู่กันกับเพลงคุ้นเคยไม่เคยคุ้น
ปล่อยลงยูทูปไม่ทันไรคุณผู้ชมยอดวิวพุ่งปรี๊ดสิบกว่าล้านวิวแล้วค่ะ

ด้วยความที่งานลิเกเนี่ยต้องไปร้องตามวัดต่างค่ะ
แล้วพี่กุ้งแกก็เลยถือโอกาสนี้กราบไหว้ขอพร
วัดที่ไปล่าสุดสวยมากนะวัดนี้คือพญานาคคุณผู้ชมดูสิคะ
มันเลื้อยไปอยู่องค์พระแบบนี้เขาไปขอเลขขออะไรด้วยนะ
ส่วนพระที่นับถือนะคะก็เป็นพระที่วัดบ้านเกิดค่ะ
ที่จังหวัดชัยนาธไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อหมอค่ะ
นี่อันนี้ศักดิ์สิทธิ์มากที่นี่ต้องไปนะหลวงพ่อโต
รวมไปถึงหลวงพ่อก๊วยพี่กุ้งสัตว์การราบบูชามาหลายสิบปีแล้ว

โดยพี่กุ้งนะคะเชื่อว่าทุกวันนี้ที่แคล้วคลาดจากปัญหาอุปสรรคต่างได้เนี่ยค่ะ

จริงก็ได้ทำบุญตลอดเหมือนกันเวลาเพราะเราไปงาน
เราไปงานวัดอยู่แล้วก็จะมีโอกาสได้ไปกราบ
มีที่พี่กุ้งนับถือแบบตลอดอยู่ในใจอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็มีหลวงพ่อกลวยครับหลวงพ่อกลวยที่แบบเราเรานับถือ
มีหลวงพ่อหมอวัดแถวบ้านเลยหลวงพ่อโต